คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุสลดใจครับ
ก็เป็นเรื่องราวของคุณตากับคุณยาย
อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เพียงลำพังสองคน

แล้วก็ทุกค่ำคืนคุณยายจะมานอนเฝ้า
ปรากฏว่าคุณยายซึ่งเป็นคนนอนเฝ้าเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ข้างเตียงคุณตา
แล้วคุณตาไปขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้

จะไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วก็ไปบอกว่าภรรยาของเขาตายแล้วก็ไม่ได้
ทีนี้ครับมันมีเพื่อนบ้านเข้าไป
เจอพอดิบพอดีว่าคุณยายเสียชีวิตแล้วนะฮะ

อุตยารองสาวสอบสวนสพตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ก็รุดเข้าไปจุดเกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากนางพัทยามุมทองอายุสี่สิบปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของคุณตาและคุณยายนะครับ
โดยแจ้งว่ามีคุณยายเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านเล็กที่ห้า
ซอยบ่อทองสองในเขตเทศบาลเมืองตาคลี
ตำรวจก็มาตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ภัยนะฮะ

เพราะว่าตัวคุณยายนอนเสียชีวิตอยู่ข้างคุณตา
ซึ่งคุณตาขยับไปไหนไม่ได้เพราะคุณตาเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วคุณตาก็นอนกับศพคุณยายมา สองถึงสาม วันแล้วคุณ
โดยเพื่อนบ้านก็คือนางพัทยาให้การกับตำรวจ
บอกว่าจังหวะนั้นเองนะฮะเธอมาที่บ้านของคุณตาคุณยาย
เพื่อจะมาขออนุญาตในการตัดต้นกล้วยของคุณยาย
อยู่ข้างบ้านเอาไปใช้งานใช้ประโยชน์หน่อย
ปรากฏก็ได้ยินเสียงแววเสียงของคุณตา
คุณตาชื่อคุณตาน้อยสุริยานะอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ได้ยินเสียงของคุณตาร้องขอความช่วยเหลือ
บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเมียตาตายแล้วเมียตาตายแล้ว
คุณพัทยาเองเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ
ก็เลยรีบเข้าไปในบ้านของคุณตา
ซึ่งเป็นภรรยาของคุณตาย ตายอยู่ข้างกายคุณตาคุณ
ในสภาพเริ่มเน่าส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วนะฮะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะตายมา สองสาม วันแล้วนะครับ
ทีนี้ฮะก็ถามคุณตาคุณตาเป็นยังไงบ้าง
คุณตาก็รู้ว่านอนอยู่กับศพ
แล้วคุณตาบอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณยายตายเมื่อไหร่
คือตาเองก็นอนพักอยู่และอยู่คุณตาก็ตื่นขึ้นมา
เห็นภรรยานอนแน่นิ่งตาจะไปปลุกก็ปลุกไม่ได้
แต่แน่นิ่งมาวันสองวันแล้วนะฮะ
พอดีจะเข้าไปขอต้นกล้วยยายอะค่ะ
พอดีก็เข้าไปขอตามปกติอยู่แล้วค่ะ

เอาไปให้เป็ดนะคะสับให้เป็ดเลี้ยงเป็ดเทศนะคะ

พอเข้าไปก็ไปเรียกยายตามปกติอะค่ะ
พอดีพอเข้าไปตาเขาเรียกอะค่ะ
บอกว่าช่วยตาด้วยว่างั้นอะหนูบอกเอาตายายไปไหน
บอกว่ายายแดงแกเสียแล้วว่างั้นอะ
หนูก็แหวกไปก็เจอแกอยู่ในมุ้งอะค่ะ

คุณยายแกก็นอนเหมือนว่าอยู่นิ่งอะค่ะ
เหมือนว่าเหมือนแกจะอืดรูปร่างแกใหญ่อะค่ะ
และตาก็นอนอยู่ข้าง หอม มีกลิ่นไหม
มีกลิ่นค่ะก็คือแมลงวันเต็มอยู่ในมุ้งเลยค่ะ
คือนอนตายข้างกายกันนะฮะ
แต่ว่าคุณตาก็รู้นะว่าคุณยายตายแล้วนะครับ

แต่ก็ไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากใครได้นะครับ
โดยคุณตาและคุณยายจริงแล้วมีบุตรบุญธรรมอยู่หนึ่งคนนะ

ปกติบุตรบุญธรรมก็จะส่งเสียทางบ้านส่งเสียคุณตาคุณยาย
แต่ว่าช่วงหลังบุตรบุญธรรมก็ไม่ส่งเงินมาให้
เพราะว่าบุตรบุญธรรมรู้ว่าตัวคุณยายนะคุณ
แอบขายบ้านไป แปดหมื่น บาท

เขาก็อาจจะโกรธอาจจะงอนก็ได้นะครับ

สำหรับศพของคุณยายวิพาทางคุณตาน้อย
ก็ได้มอบศพให้กับมูลิธิการกุศลตาคลี
เพื่อนำศพส่งโรงพยาบาลตาคลีแล้วก็ตรวจหาสาเหตุนะครับ
แล้วก็ด้านร้อยตำรวจเอกอุทัยอัตยา
รองสาวสอบสวนสพตาคลีเจ้าของคดีก็เปิดเผยนะครับว่า
ตัวผมเองก็ได้โทรติดต่อกับบุตรบุญธรรมของคุณตาคุณยายแล้ว
ซึ่งบุตรบุญธรรมก็แจ้งว่าไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
ของคุณยายในครั้งนี้ก็เชื่อว่าด้วยคุณยายอายุมากแล้ว
และน่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่เหมือนกัน
ก็เจ็บป่วยออดแอดเหมือนกันไม่แพ้กับคุณตานะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็นำคุณตาไปพักรักษาตัว

ส่วนร่างของคุณยายก็นำไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมาดูกันต่อวางแผนกันต่อแล้วฮะ
ว่าการดูแลคุณตาน้อยซึ่งตอนนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง
เป็นผู้ป่วยติดเตียงจะดูแลกันยังไงต่อไป
แล้วก็ลูกบุญธรรมจะเข้ามารับการรับดูแลคุณตายังไงต่อนะฮะ